คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีนะคะมีคนยิงกันตายค่ะแล้วมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่สวนมะม่วงนะคะตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงเหมือนกับว่าผู้ก่อเหตุเห็นแฟนสาวของตัวเองไปคุยกับเพื่อนบ้านแล้วก็ยิงเพื่อนบ้านเลยอะค่ะตำรวจภูธรดอนเจดีพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบนะคะนี่คือที่สวนมะม่วงบ้านนาทองตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีจังหวัด ครับ

วันนี้เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่ไปค่ะไปคุยกับป้าของผู้ก่อเหตุค่ะคุณป้ารำพึงผู้เทียนอายุหกสิบ
ป้าเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ ในต่าย เพื่อนของนายสมศักดิ์ผู้ตาย มารับที่บ้านค่ะไปทำธุระในตัวเมืองสุพรรณบุรี ครับ
ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านสวนของผู้ตาย
เห็นนายบุญยฤทธิ์ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ

จอดรถกระบะนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนและแฟนสาว
ผู้ตายกับในตายเลยแวะก่อนแวะเข้าไปหา
แต่ทีนี้กลายเป็นว่าทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
นายบุญยฤทธิ์หยิบปืนในรถมายิงเลยนะคะ
ยิงเสร็จยังเอาท้ายปืนนะคะทุบหน้าเข้าไปอีก
จังหวะนั้นนะคะแม่ของนายบุญยฤทธิ์เนี่ยนะเข้าไปห้าม
แต่นายบุญยฤทธิ์ผู้ก่อเหตุไม่ยอมหยุดนะคะ
ถึงขั้นที่ว่าแม่เนี่ยนะเอาเก้าอี้ฟาดใส่ลูกชายอะค่ะ
แต่หลังจากก่อเหตุเสร็จก็หนีไปนะคะ
คุณป้าของผู้ก่อเหตุบอกว่าก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะ
เคาะกระจกรถนะว่าอย่าหนีเลยมอบตัวเถอะมอบตัวเถอะ
แต่นายบุญยฤทธิ์ไม่ยอมนะคะพูดว่า
ถ้าใครขวางจะฆ่าให้หมดแล้วขับรถกระบะหนีไปเลยค่ะครับ

จะไปจังหวัด จะไปนั่นไปที่ท่านนะฮะ ไอเนี้ยนั่งจะกินเหล้ากันแล้วอีอีแขวนนะมา
เข้าไปเลยว่างี้ก็คงจะสู้กันไอ้เนี้ยมันสู้ไม่ได้แล้วมันตัวนิดเดียวมันก็คงพักกัน

เลยเงอะ มันยังเอาซากต่ำ
ก็เคาะกระจกให้มัน ทำใจเย็นลูก
ไหนกับเราก็ผิดพลาดไปแล้วเออมอบตัวไปเถอะ

ด้านพ่อของผู้ก่อเหตุค่ะในเกียรติกันสังอายุห้าสิบเจ็ด
บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ถึงเดือนลูกชายเคยมีเรื่องกับนายสมศักดิ
หึงหวงแฟนสาวของตัวเองค่ะ
เพราะว่าเห็นผู้ตายเนี่ยคุยกับแฟนสาวของตัวเอง
แต่ทุกคนเขาก็รู้นะคะว่าตัวผู้ตายกับแฟนสาวของผู้ก่อเหตุ
ไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอะไรกันเลย
เขาก็แค่ทักทายกันตามภาษาคนรู้จัก
คือแฟนสาวเนี่ยเคยมาทำงานเก็บมะม่วง
ก็เลยรู้จักกันกับผู้ตายแค่นั้นเองนะคะ
อันนี้พ่อของผู้ก่อเหตุเป็นคนบอกเอง
ส่วนสาเหตุที่ลูกชายไปก่อเหตุเนี่ยนะ
ก็นี่แหละก็น่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง

ลูกชายพ่อเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วย

คือก่อนหน้านี้หมอแนะนำว่าต้องรักษานะ
แต่พ่อไม่ได้พาลูกชายไปรักษา
เพราะพ่อเห็นว่าก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติมาก

คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ซึ่งจริงแล้วผู้ตายเองก็เป็นเพื่อนบ้านที่รู้จักคุ้นเคยกันดีค่ะ

จากครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ทีมข่าวก็ต้องไปคุยกับครอบครัวของผู้ตายด้วยนะคะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับพ่อของผู้ตายค่ะ

ก็ได้เตือนไว้เตือนลูกว่าให้ระวังตัวนะ
เพราะว่ารักษณะของนายบุญยฤทธิ์มันดูแปลก

แต่ก็ไม่คิดว่านายบุญยฤทธิ์จะมายิงลูกชายจนตายแบบนี้

แล้วลูกชายเป็นคนตัวเล็กอะค่ะมีโรคประจำตัวด้วยเป็นโรคลมชัก

วันนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนายสมศักดิ์
ที่จุดเกิดเหตุนะคะแล้วก็เตรียมนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดธัญวารีที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตอนนี้ศพอยู่ระหว่างการชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
แฟนสาวของผู้ก่อเหตุยืนยันว่าเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้ตายเลยค่ะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยนายบุญยฤทธิ์เมาค่ะเธอเองก็นั่งอยู่ด้วยเธอเองก็นั่งดื่มอยู่ด้วย
จังหวะที่ผู้ตายกับเพื่อนขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในสวนมะม่วงอะค่ะ
จู่นายบุญยฤทธิ์ก็เดินตามหลังนายสมศักดิ์ไปเลยนะคะ
เอาปืนยิงเลยเอาท้ายปืนทุบหน้าเขาเลย
ตอนนั้นเนี่ยแม่ของผู้ก่อเหตุยังบอกให้ตัวเธอค่ะที่เป็นแฟนสาวของผู้ก่อเหตุนะนะ
ว่าหนีไปหนีไปขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
เธอก็เลยบอกว่าไม่รู้จริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไรค่ะ

เนี่ยนายบุญยฤทธิ์ผู้ก่อเหตุยังหนีอยู่นะคะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอตะกร้าใส่ผลไม้
ที่บรรทุกไว้หลังรถกระบะของนายบุญยฤทธิ์นะคะที่ขับหลบหนีไปอะค่ะ
ถูกทิ้งอยู่ในพื้นที่บ้านสักกระโจมอำเภอดอนเจดี
ตอนนี้ตำรวจก็กระจายกำลังกันตามตัวนายบุญยฤทธิ์ผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุมีปืนติดตัวไปด้วย
ค่ะก็กลัวว่าอาจจะมีการต่อสู้ขัดขืน
ตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่นะคะ